และกำลังใจตอนนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการมากที่สุดเลยนะคุณผู้ชมนะแล้วก็การช่วยเหลือด้วยนะคะ
คนในวงการลูกทุ่งเองนะคะอย่างพี่ตายอรไทยเองเนี่ย
ก็เล็งเห็นถึงความต้องการในการช่วยเหลือต่าง
ลงพื้นที่เลยค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยร่วมแรงร่วมใจกับแฟนคลับ
มอบชุด พี พี อี พร้อมด้วยอาหารและน้ำดื่มให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลสนามไปแล้ว
ล่าสุดเจ้าตัวขอเดินหน้าปันน้ำใจกันอีกครั้งหนึ่งเตรียมนำข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น
เพื่อไปมอบให้กับศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งชายหญิงและเด็กอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะ
โดยกิจกรรมในครั้งนี้พี่ตายบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยได้นำเงินจากกองทุนดอกย่าเพื่อน้อง
ที่มาจากการขายผลิตภัณฑ์และผู้ใจบุญร่วมสมทบเข้ามาในการไปจัดซื้อบริจาค
ซึ่งก็ทำเอาเหล่าแฟนคลับเข้ามาชื่นชมในน้ำใจของพี่ตายนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้ตัวพี่ตายเอง
โอ้โหก็ต้องบอกว่าลำบากอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะเพราะว่าไม่มีงานเลยแล้วจะมีรายได้ได้ยังไงนะ
แต่พี่ตายเองก็ไม่ลืมที่จะช่วยเหลือพี่น้องด้วยกันนะคะด้านนักร้องลูกทุ่งสาวร่วมค่
ค่ะข้าวทิพย์ธิดาดินคนนี้เขาก็มาขอมอบกำลังใจให้กับแฟนคลับในรูปแบบการแดนซ์แบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะจ๊ะ

เออแบบนี้ก็น่ารักดีได้ดูอะไรที่มันแบบผ่อนคลายบ้างนะคุณผู้ชม
นาทีนี้เนี่ยอะไรที่เป็นกำลังใจอะไร
อะไรที่ช่วยเหลือกันได้ทำไปเถอะนะช่วงนี้นะ
คือกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว แล้วทุกๆคนอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยนะ ใช่อืม ค่ะ ใช่ค่ะก็